สองคู่นะครับที่ได้ติดตามกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยชนบุรีนะครับ
นัดที่สิบเอ็ดนะครับเกมวันอาทิตย์
ชมบุรีดับห้าสิบห้าแต้มจากสิบเกมครับ

อันดับเก้าที่มีสิบสามแต้มจากสิบนัด
ล่าสุดเนี่ยนะครับชมบุรีก็บุกชนะท่าเรือ สองหนึ่ง
ซึ่งโค้ชสะสมพบประเสริฐก็ต้องการเก็บสามแต้มเพื่อไล่ล่าหัวตาราง
เพราะว่าเมื่อวานมันมีการตัดแต้มกันนะครับ
บุรีรำก็แพ้รวมถึงเชียงรายก็แพ้ด้วย
ฉะนั้นสามแต้มวันนี้ชมบุรีมีโอกาสที่จะกระโดดขึ้นไป
เกาะอันดับที่ดีกว่านี้แน่นอนนะครับ
ก็มีวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงซัดไปแล้วห้าประตูเป็นตัวหลัก
เช่นเดียวเกิกฤทธวีการยูบยองซูจินิคันยุคแล้วก็เดนิสมูริโลครับ ครับ
มาส่วนที่มาซาทาดาอิชิอิครับกุญซือของทางสมุทรประการซิตี้
เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเฉือนชนะราชบุรีไปสองต่อหนึ่งนะครับ
เป็นการคว้าชัยนัดแรกในรอบเจ็ดเกมเลยครับ
เกมนี้ก็ถือว่าปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอาริส สลิโฟวิชกองหลังตัวสำคัญเนี่ย
ติดโทษแบนเช่นเดียวกับนพพลพลคำกองกลางที่ก็ยังติดโทษแบนอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็เจริญศักดิ์วงกรก็เจ็บยาวเลยครับตอนนี้ปิดเทอมยาวไปแล้ว
แต่ข่าวดีที่จะได้ก็คือว่าจะได้ชัยวัฒน์บูราน ปีกซ้ายพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ในนัดนี้นะครับ
แล้วก็อลิอันโดอดีตกองหน้าของชมบุรีนะครับ
ที่จะได้พบกับทีมเก่าในเกมนี้ด้วยนะครับ

สมุทรประการซิตี้เนี่ยชนะได้ไปกลับเลยนะครับ
แล้วก็ถ้าจะดูกันจริงเนี่ยหกเกมหลังที่เจอกันเนี่ย

ในเย็นนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกานครราชสีมาพบกับการท่าเรือ

เมืองทองยูเนเต็ดพบกับสุพรรณบุรีนะครับ
แล้วก็คู่ สิบเก้านาฬิกาก็คือชลบุรีจะพบกับสมุทรปราการซิตี้นะครับ
ไปดูการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติกันบ้างนะครับ

แต่ว่าหนังสือส่วนใหญ่ที่ออกโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยจะส่งไปยังสโมสรต่างๆ
ขอความร่วมมือในการมาเก็บตัว ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
บุรีรำนะครับก็มีการพูดถึงหนังสือนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ
ถูกเรียกติดทีมอยู่ในข่ายถึงเก้าคนด้วยกันนะครับ
ก่อนจะมีการตัดตัวก็จะมีทั้งศิวรักษ์เทศสูงเนินพันศาเหมวิบูลย์
พีรดลฉ่ำรัศมีชิติพัฒน์แทนกลาง
รัตนากรใหม่คามิสุประชัยใจเด็ดสุประโชคสารชาติ
นฤบดินวิรวัฒโนดมแล้วก็สุพนัทเหมือนตาครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ก็บีจีก็มีการเปิดเผยรายชื่อมาเหมือนกันนะครับ
ก็ติดมาเก้าคนเหมือนกันก็ประกอบไปด้วยชัดชัยบุตรพรม
สหรัฐอยู่เย็นชวัฒนวีรชาติฉัตรมงคลทองคีรีปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์
สันติภาพจันง่อมธีรศิลป์แดงดาวสุมัญญาปุริสาย และก็จักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับ
ซึ่งทั้งเก้าคนก็เดี๋ยวต้องมาเตรียมตัวที่จะรายงานเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันต่อไปนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมาโนโพกิ้งนะครับกุนซือทีมชาติไทยเองก็ได้ลงทะเบียนผู้เล่นไว้ หกสิบเก้า คนนะครับ
ก่อนที่จะตัดให้เหลือ สามสิบ คนสุดท้ายเพื่อเข้าแคมป์ฝึกซ้อม
แล้วก็ผู้ชนะจากรอบคัดเลือกบูไนหรือว่าติมอเรเต้นะครับ
แข่งนัดแรกนะครับย้ำกันอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ
วันที่ห้าธันวาคมก็ รอผู้ชนะจากรอบคัดเลือกนะครับ
บูไนหรือว่าตีมอร์แข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็นัดที่สอง สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับไทยพบกับเมียนมา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที

เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีแล้วก็วันที่ สิบแปด ธันวาคมครับ
ไทยพบกับสิงคโปร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ